คุณผู้ชมครับต้องเตือนภัยค่ะเพราะว่าตอนนี้เป้าหมายของ
ผู้ที่จะไปก่อเหตุชิงทรัพย์เนี่ยนะคะอย่างที่เราเราท่านท่านทราบกันก่อน
อันนี้เป็นร้านที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แค่ร้านสะดวกซื้อนะคะใช่ครับ
มันมีร้านสะดวกซักแล้วก็เป็นเป้าหมายจริงจริงนะคะ
เราเคยเห็นคนไปแบบไปขโมยแต่ครั้งนี้ไปชิงทรัพย์เลยค่ะ
มีอาวุธปืนไปด้วยให้คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้ค่ะ
นี่คือร้านซักผ้าหยอดเหรียญนะคะอยู่ที่ซอยรังสิตนครนายกที่ปฐุมธานี
นะคะคุณฟ้าเพ็งสมบูรณ์หนึ่งในผู้เสียหายเขานั่งหันหลังอยู่เนี่ยค่ะ
เธอบอกว่าเธอไปซักห้าทุ่มเขาก็จะมีเวลาช่วงนั้นเขาไปซักห้าทุ่มไปกับแฟน
ไปกันสองคนนะแล้วผู้ชายคนนี้ค่ะ เดินเข้ามาก็แรกก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะคะ
แต่ในคลิปเนี่ยเขาเข้ามาเขาพูดบอกว่ามีอะไรบ้างเอามาให้หมด
คุยอย่างนี้ไม่ได้มาดีอะค่ะนะคะคนร้ายเนี่ยดึงแมสลงมานะคะ
เอ่อคุณฟ้าบอกว่าพอจะเห็นหน้า อายุน่าจะประมาณสามสิบปลายๆถึงสี่สิบ ครับ
ลักษณะก็อย่างที่เราเราท่านท่านเห็นนี่แหละตัว ล่ำๆนิดนึง นะคะ โอ้โฮ อะฮะ
เนี่ยแล้วพูดอย่างนี้นี่ไงชักปืนขึ้นมาเลย
คนร้ายบอกมีอะไรเอามาให้หมดเอาโทรศัพท์มาด้วยสองเครื่องเลยนะคะ
นาฬิกาข้อมือเอามานะคะเธอก็ให้แฟนเอาเอาให้เขาไป

ใช่คนเห็นไหมกระเป๋าคาดอกเอาไป
แต่ในนั้นไม่มีเงินนะมีแต่เอกสารส่วนตัว
ทีแรกไม่ยอมให้เขาก็เลยชักปืนขึ้นมา

จ่อไปที่เนี่ยที่เราเห็นในภาพเนี่ยค่ะ
แล้วบอกตอนที่เขาชักปืนขึ้นมาเขาพูดด้วยนะ
บอกผมไม่อยากฆ่าใครโอ้โหนาทีชีวิตจริง
แล้วเกิดเหตุนี้ตอนห้าทุ่มค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่ามีอะไรอยู่ในกระเป๋า

ตอนนี้มีแค่โทรศัพท์แล้วก็กุญแจ
แล้วเขาบอกว่าเอามา
แล้วที่แรกหนูไม่ได้ให้แล้วเขาก็บอกว่า

แล้วก็แฟนก็ก้มหน้าลง
จังหวะนั้นเหมือนเขาจะเอากระเป๋า

แล้วก็เหมือนหันหน้าไปมองเขา
เขาก็เลยเหมือนโมโหก็เลยดึงเอาปืนจากชายเสื้อด้านหน้า
มาจอที่หัวหนูประมาณสองสองที

หลังจากนั้นเขาก็ปลดกระเป๋าหนูแล้วเขาก็รีบเดินออกไปเลย
ตอนนี้เขาไปแจ้งความแล้วนะคะที่สภ.ประตูน้ำ
คือเอาข่าวนี้มาให้เราท่านคือวิถีชีวิตของเราทุกวันนี้

แล้วมันก็เป็นสถานที่ที่มีความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดเหตุ
เพราะว่าช่วงกลางคืนคนน้อยไงคะ
อาจจะต้องเพิ่มความปลอดภัย
ในสถานที่ต่างเหล่านี้เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ